มีเรื่องราวของตำรวจครับที่บุกเข้าไปตรวจสอบอาบอบนวด
ย่านรัชดาครับปรากฏว่าตอนไปถึงเนี่ยไปเจอเสียคนหนึ่ง
อยู่ในนั้นพอดีเลยฮะหน้าถอดสีเลยดูวินาทีดังกล่าวครับค่ะ

สวัสดีครับ
ถ่ายแบบผู้หญิงใส่ผ้าขนหนู สวัสดีครับ
เป็นวินาทีที่ตำรวจโรงพักสุทธิสารครับของกรุงเทพนี่แหละฮะ

แห่งหนึ่งมีรายงานบอกว่าลอบเปิดบริการแล้ว
ก็เลยเคาะประตูครับแล้วมีเสียนักเที่ยวเนี่ย
อาการลุกลี้ลุกลนเลยตอนเจอเดินออกมาสภาพคือหน้าถอดสีเลยนะฮะ
ซิดเลยอะเปิดประตูปั๊บกำลังพูดคุยอยู่กับสาวสวยคนหนึ่ง
แล้วก็มีเตียงนอนมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันประกอบกิจการสถานบริการอาบอบนวด
ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ใบอนุญาตที่ขาดอายุ
อ้างว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนต่ออายุตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ส่วนที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาค้าประเวณี
เนื่องจากยังไม่พบว่ามีการให้บริการทางเพศ
แล้วมีการประกันตัวออกไปวงเงิน ห้าหมื่น บาท
ล่าสุดเห็นว่ามีรายงานว่าผู้จัดการร้าน
อ้างว่าพนักงานเชียร์แขกเพิ่งย้ายมาจากอาบอบนวดที่อื่น
ติดต่อลูกค้าเก่าให้ทดลองมาใช้บริการครับ
เพราะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปมีลูกค้าอยู่คนเดียว

ยังไม่ได้เปิดเต็มที่แค่ทดลองใช้บริการเฉย

แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ
มองดูข้างนอกอาจจะดูเหมือนอาบอบนวดนะ

แต่อีกหลายส่วนก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเพิ่มเติมนะฮะ
ทดลองให้บริการยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบ